สาวไทยกับแฟนหนุ่มต่างชาติไปเล่นน้ำนอกทุ่น
พ้นจากทุ่นไปแล้วที่เขาวางกั้นเป็นพื้นที่ไว้เนี่ย
ปกติคนก็จะอยู่แค่นี้พอเห็นทุ่นปั๊บ
แล้ว ว่ายกลับ ถอย มาหน่อยถอยมาหน่อยถอย มา ครับ
แต่เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยออกไปข้างนอก
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบหน้าหาดเทียนเกาะล้านเมืองพัทยา
ทราบชื่อคือนางสาวณราดาได้ชัยสงครับอายุ ยี่สิบ ปี
สภาพของเธอยังนุ่งกางเกงว่ายน้ำสีม่วงนะแล้วก็มีบาดแผล
โดนใบพัดเรือเฉือนฟันเข้าไปแถวข้อเท้า
แล้วก็แผลเวอะหวะครับที่ราวนมที่หัวไหล่ขวาลำคอขวา

ทั่วตัวพี่เบิร์ต แรงงานต่างต่างชาตินะแรงงานต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ชื่อนายตะวัน เล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงคนนี้คุณนราดาเนี่ย
ลงเล่นน้ำกับแฟนหนุ่มนอกทุ่น เล่นห่างจากฝั่งไปเกือบห้าสิบเมตร
แล้วมีเรือสปีดโบ๊ทแบบสองเครื่องยนต์พุ่งชนปั้งเข้าไป

ฝ่ายหญิงเนี่ยร่างของเธอลอยขึ้นมาก่อน
ปัญหาคือฝ่ายชายยัง หาไม่เจอคุณผู้ชม โอ้ โอ้โห

ก็ลงดำน้ำเลยค้นหาตั้งแต่เย็น
จนสามทุ่มก็ต้องยุติการค้นหายังไม่เจอ
ยังไม่เจอร่างชายต่างชาติเนื่องจากว่ากระแสน้ำใต้ทะเลก็แรงด้วย
ผลการสืบสวนทราบว่าคุณณราดาผู้ตายกับแฟนหนุ่มชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบ เท่ากันเลย
เพิ่งคบหากันได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็พากันมาเที่ยวตรงนี้ก่อนจะมาประสบเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัวมาได้ในเวลาต่อมาเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหตอนโดนคุมตัวมาหน้าตายังตื่นตกใจอยู่เลย
ยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนขับเรือจริงแต่ไอ้ตอนชนเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
กระแทกผิวน้ำ ไป เรือของเขาก็กระแทกอะไรสักอย่างไม่รู้เขาบอกเขาไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ่า อ่าอ่า
เครื่องยนต์สะดุดไปแป๊บหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเดี๋ยวเช้าวันนี้น่าจะมีปฏิบัติการออกตามหาชายชาวต่างชาติคนนั้นต่อนะครับ